แล้วอยากจะรู้ไหมล่ะว่าถ้าพี่เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นนายกรัฐมนตรี
พี่เต้จะให้คำขวัญวันเด็กปีนี้ว่ายังไงพี่เต้ลองให้มาแล้วนะครับ
อ้าว นี่ฮะ กล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงกล้ารับผิดชอบ
ถ้าพลาดจะไม่โทษคนอื่น นี่ โอ้โหถามเด็กไหม
ถ้าเด็กต้องมาท่องของขวัญพี่ เต้ ขอ ขอขอเติมอีกกล้าหนึ่งได้ไหม
กล้าอะไร โอ้โห คือไม่ได้สนใจคำคล้องคำ พี่เต้กล้ามาก
ไม่มีเลยสัมผัสไม่ต้อง เออ ไม่สัมผัสไม่ต้อง
เน้นความหมายนี่ฮะมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สอบบัญชีรายชื่อพักไทยศรีวิรัย ชอบอะ
โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กคิดความคำขวัญวันเด็ก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อย่างที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่โอ้ยชาวเน็ตถูกอกถูกใจ
เข้าไปคอมเมนต์ฮาในโพสต์พี่เต้กันอย่างล้นหลาม
บอกว่าคำขวัญดีมากครับสมแล้วที่มีโกเต้ยเป็นไอดอลนะฮะ
โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเราคือติ่งพริเต้เขาเขาเขียนอย่างนี้
พรีเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ด พรีต้องพรีด้วยต้องพรีใช่ไหม
ส่วนบางคนบอกว่าไม่เหมือนคำขวัญเลยพี่เต้เหมือนคำบ่น
บางคนบอกสุดยอดมากครับอยากให้ท่านเป็นนายกมากครับ
ขณะที่บางคนบอกว่าคำขวัญเหมือนจะไปปล้นแล้วอย่าซัดทอด
นี่นะฮะแต่ละอันนี้แม่
นายกอะไรอะนายกอะไรถามก่อน

นี่แหละนายกรัฐมนตรีนี่แหละ ลอง ดู นายกรัฐมน โท
สภาไปดูหนังก็ได้ไม่มีใครกล้าทำอะไรพี่เต้ได้อะ